มาดูเรื่องนี้ฮะโทรผิดซะแล้วครับคุณครับ
แหมแหยมกับใครไม่แหยมมาแหยมกับฉัน
ใช่ค่ะฉันคนนี้คือแม่ค้าคงจะเป็นมิจฉาชีพแหละคุณผู้ชม
โทรมาแล้วแหมแม่ค้าก็ไม่ยอมไอ้ฝั่งนั้นก็ไม่ยอม
พอต่างคนต่างไม่ยอมมันเลยกลายเป็นคลิปเสียงนี้

ไปเป็นล้านคนไม่เคยโดนจับเลยว่างั้นนี่แน่เก่งด้วยนั้นอะ เออ เออ มาเฮ้ย โอ้เป็นหนี้เป็นล้านคนเลยเลย
อย่างนี้ก็มีนึเนี่ย ผิดเลยพอ พอจบหยุดนะ ห้ามโทรมาอีกนะ

ไม่รู้จัก ห้ามโทรมาอีก โทรมาอีก เดี๋ยวกูจะเอาบันทึกอันเนี้ย
ไปแจ้งเอาไปเปิดให้ตำรวจฟังเนี่ยบ้านอยู่ติดบ้านอยู่ติด
ก็สถานีตำรวจเลยนะเนี่ยมึงรู้ไหมญาติกูก็เป็นตำรวจเนี่ย
ไปฟังเลยหยุด
หยุดเลยอย่าโทรมาอีกนะอย่าโทรมาอีกนะนี่คนที่ถือโทรศัพท์มือถือ
บันทึกเสียงไว้คือแม่ค้านะ ถูกกลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยใช่ค่ะ
โทรมาทวงหาว่าแม่ค้าไปกู้เงินหรือเปล่าหรือว่ามีเพื่อนแม่ค้ามากู้เงินหรือเปล่า
ใช่คือเขาบอกว่าเพื่อนแม่ค้าที่ไปกู้เงินเนี่ยเขาให้เบอร์แม่ค้ามา
แล้วเนี่ยก็เลยต้องมาทวงกับแม่ค้าคนนี้ซึ่งแม่ค้าบอกว่าเดี๋ยวนะ
ไอ้ชื่อที่พูดมาไม่เห็นจะรู้จักเลยคนนั้นน่ะ เออ เนี่ยแหละคุณผู้ชม อย่ามามั่ว
ถามคุณผู้ชมนะดูข่าวนี้ใครเคยเจอแบบนี้บ้าง
ที่เป็นมิจฉาชีพบอกว่าเป็นอะไรอะเหมือนกับเป็นเงินกู้นอกระบบ
กู้ออนไลน์เนี่ยโทรมาทวงเงินกับเราทั้งที่เราไม่ได้กู้เองเนี่ย
ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะคะแต่คลิปนี้เนี่ยโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก
วิสูตรโอดพิมพ์ค่ะซึ่งเขาก็เตือนภัยแหละบอกว่าโดนมิจฉาชีพเนี่ย
โทรมาทวงหนี้แล้วแหมข่าวมันก็ออกอยู่บ่อยนะคะ
แล้วเขาบอกเบอร์ที่โทรมาเลยนะบอกคุณผู้ชมแล้วกันในกรอบแดงเนี่ยนะคะ ศูนย์ แปด ศู
แล้วเนี่ยคือเขาก็เอาคลิปนี้มาลงเอาไว้ด้วย
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยติดต่อไปที่คุณป้าคนนี้คุณป้าแม่ค้าเนี่ยคุณป้านิดพวงแก้วเนี่ยนะ
อายุห้าสิบหกปีอยู่ที่เพชรบูรณ์ป้าแกก็เล่าให้ฟังบอกโอ้โหเหตุการณ์เนี่ยนะ
เริ่มแรกเลยเนี่ยมีคนโทรเข้ามาแล้วพอฉันรับสายเนี่ยนะ
เขาก็ถามว่าเนี่ยเบอร์นี้ชื่อนี้นามสกุลนี้หรือเปล่า
ทีนี้ ปลายสายนะนะบอกด้วยว่าป้าต้องรับผิดชอบหนี้นี้
ยอดที่กู้มาเนี่ยจะต้องจ่ายซึ่งเอาจริงนะป้านิตแกก็ตอบกลับไปว่าเดี๋ยวนะ
คนที่บอกว่าไปกู้เงินมาเนี่ยฉันยังไม่รู้จักเขาเลย
แล้วจะให้ฉันไปรับผิดชอบแทนเขาทำไม
เนี่ยค่ะทีนี้พอคุยไปคุยมาเนี่ยนะฝั่งป้านิตนะก็อัดคลิปเอาไว้แล้วบอกด้วยว่า
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวแบบนี้เดี๋ยวจะไปแจ้งความ
แต่ปรากฏนะคุณผู้ชมพอวางสายไปรอบนึงแล้ว
ฝั่งนั้นเนี่ยมันก็ยังโทรมาอีกนะคือเหมือนกับจะเอาเรื่องป้าให้ได้
ป้าก็เลยย้ำไปว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งตำรวจ
แล้วฝ่ายนั้นเขาบอกว่าไงรู้ไหมแจ้งเลย
เพราะว่ามีคนเอาเรื่องมีคนจะเอาเรื่องหลายคนแล้ว
แต่ไม่เห็นใคร ใช่จับได้สักที
ไม่มีใครเอาเรื่องได้ เขาก็ท้าป้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะเอาฟังป้าเล่าค่ะ
พอวางหูมันโทรมาอีกมันจะเอาเรื่องให้ได้
อ่ามันก็โทรมาอีกมันว่าไงโทรมาอีก
เราก็เราก็ยังย้ำอีกบอกว่าถ้าแกไม่จบนะ
แกจะมาโทรมั่วนิ่มกับข้าอยู่อย่างนี้เดี๋ยวข้าจะแจ้งตำรวจ
มันบอกว่าแจ้งเลยมันบอกว่ามันยังพูดมาอีก
มันเหมือนมันหลุดมาหรือเปล่ามันบอกว่า เป็นล้านครั้ง ไปละมันมัน
มันเคยเจอคนที่จะเอาเรื่องมันเป็นล้านล้านคนแล้ว
แต่เอาเรื่องมันไม่ได้ โหเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
ดังนั้นบอกไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าเอาจริง
บางคนเจอแบบนี้แล้วพอเจอปลายสายเหมือนกับข่มขู่
เหมือนกับด่าทอมาบางคนกลัวไงแล้วพอเขาบอกว่าจะให้โอนเงินไปให้เนี่ย
ไปหาโอนเงินมาก็ตกเป็นเหยื่ออีก
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้
ตั้งสติให้มั่นอย่าเพิ่งไปตอบรับอย่าเพิ่งไปตกลง
และอย่าเพิ่งบอกข้อมูลอะไรของเราไป
หยิบโทรศัพท์อีกเครื่องนึงหรือว่าบอกคนข้างให้อัดคลิปอันนี้เอาไว้
อย่างน้อยคลิปนี้จะได้เป็นหลักฐานนะคะ
แล้วก็ระวังนะไม่อยากให้คุณผู้ชมตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพอะไรพวกนี้เลย